มาดูเรื่องของการออมเงินกันหน่อยค่ะ
ปีนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก
เรื่องของดอกเบี้ยเวลานำเงินไปฝากธนาคาร

หลายคนก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะเราจะออมเงินในลักษณะไหนอย่างไรดีนะคะ
เรามาฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณธิติภาค่ะ
หากเราหยอดกระปุกทุกวันวันละ หนึ่งร้อย บาทเป็นเวลา หนึ่ง ปี
เราก็จะมีเงินเก็บทั้งสิ้น สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าเราเลือกลงทุนในกองทุนหรือหุ้น เฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อย บาท
เราอาจสามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ
และได้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปถึง สิบ เท่า
เป็นหนึ่งเหตุผลที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงหยิบยกขึ้นมา
ให้เห็นถึงผลตอบแทนที่น่าสนใจ
หากเลือกลงทุนด้วยวิธีอื่น นอกเหนือจากการออมแบบเดิมๆ
ทำให้มนุษย์เงินเดือนและคนที่มีครอบครัว
สามารถเพิ่มรายได้ได้อีกช่องทาง
ที่ปรึกษาทางการเงินจากหลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำว่า
ออมผ่านกองทุนถือว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย
และให้ผลตอบแทนในระยะยาว
ขณะที่การออมในหุ้นปัจจุบัน
ยังคงเป็นวิธีที่ได้ผลตอบแทนสูง
และไม่เสี่ยงอย่างที่หลายคนคิด

ซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้โหออมในหุ้นมันอาจจะเสี่ยงนะ
มันก็มีอีกวิธีหนึ่งคือออมในกองทุน
กองทุนที่ที่ดีก็คือกองทุนที่ผมว่า

นะครับเพราะกองทุนส่วนใหญ่มันจะมีผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินเฟ้อ
ปกติเวลาเราเราเก็บไว้ในธนาคารเรา

แต่ถ้าเราเก็บไว้ในหุ้นที่มันมีปันผล
เราไม่ต้องไปสนใจราคาหุ้นนะ

แต่สิ่งที่เราสนใจคือว่ามันให้ปันผลมาเนี่ยมันมันเยอะไง
มันเยอะพอที่มันจะเลี้ยงเรา
การออมระยะยาวด้วยวิธีออมในหุ้นและกองทุนหุ้น
สามารถทำกำไรเฉลี่ยให้กับนักลงทุนได้ร้อยละสิบต่อปี
แต่ต้องมีระยะการออม สิบ ปีขึ้นไป
โดยที่ปรึกษาทางการเงินจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ระบุด้วยว่านอกเหนือจากวินัยในการออมแล้ว
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนทุกเพศทุกวัย
คือการศึกษาหาข้อมูลประกอบการลงทุนนั้นๆให้ดี
และเลือกบริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน
ที่ให้ทั้งความรู้และมีเครื่องมือที่ดี

การลงทุนในหุ้นหรือออมเงินในหุ้นนะคะ
จะสามารถทำให้คุณเป็นเศรษฐีเงินล้านได้เร็วขึ้นค่ะ
แม้ว่าคุณจะมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนก็ตาม
โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือวินัยในการออม
หากสามารถออมได้สม่ำเสมอ

คุณก็จะสามารถเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ภายใน สิบห้า ปีค่ะ
ทิตภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน